ความคืบหน้าคดีที่สาวมงค์วัย ยี่สิบสอง ปีที่จังหวัดลำปางถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดตากล่อลวงไปข่มขืนแล้วก็ถ่ายภาพประจานในสังคมออนไลน์จนเหยื่อสาวอับอายต้องกินยาฆ่าตัวตายเนี่ยนะครับ
ล่าสุดสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาแล้วนะครับโดยตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวมาดำเนินคดี
ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้จากรายงานครับ
คดีสุดสะเทือนใจสำหรับลูกผู้หญิงกรณีสาวชาวมงวัย ยี่สิบสอง ปี
ถูกล่อลวงโดยอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งข่มขืนเธอจนสำเร็จความไคร่
นำซ้ำยังถูกอัดคลิปไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลซ้ำอีก จนตัวเธอเกิดความอับอาย
ต้องกินยาฆ่าตัวตายในที่สุด คดีนี้กลายเป็นประเด็นหน้าหนึ่งขึ้นมาทันที
เมื่อนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ลงพื้นที่ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดพร้อมมอบหลักฐานเด็ดแก่ตำรวจ
เพื่อมุ่งหวังให้เอาผิดอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้มาลงโทษให้ได้ เพราะถือเป็นคดีสุดสะเทือนใจ
ต้นสายปลายเหตุก่อนสาวม้งรายนี้ถูกข่มขืนนายอัจฉริยะเผยว่าสาวม้งรู้จักกับอดีตผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวผ่านทางเฟซบุ๊ก
และสั่งซื้อยาสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยกับเขา โดยได้นัดรับยากันในตัวเมืองลำปาง
ก่อนเกิดเหตุสาวมงค์ขึ้นรถตู้ไปพบอดีตผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวเพื่อรับยาและจ่ายเงิน
ก่อนฝ่ายชายจะออกอุบายล่อลวงไปข่มขืนในที่สุด นอกจากนี้ยังพบพฤติกรรมอดีตผู้ใหญ่บ้านรายนี้ที่นับว่าไม่ธรรมดา
เพราะก่อนหน้านี้ยังมีพฤติกรรมแบล็กเมย์สาวๆโดนล่วงละเมิดในพื้นที่อื่นๆทางภาคเหนืออีกด้วย
ส่วนที่ระบุว่ามีการรุมโทรมสาวม้งนายอัจฉริยะเผยว่าข้อมูลจากกล้องวงจรปิดพบว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านและสาวม้งที่เสียชีวิตเข้าไปในห้องนอนเพียงสองคน
ส่วนผู้ชายอีกสามคนที่มีข้อมูลว่าร่วมรุมโทรมนั้นเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน
แท้จริงแล้วเป็นคนรู้จักกับอดีตผู้ใหญ่บ้านและได้นั่งรถไปด้วยกันที่จังหวัดน่าน
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดถูกลบไปแล้ว
ฉะนั้นยืนยันได้ว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านรายนี้กระทำข่มขืนสาวม้งเพียงคนเดียว
สอดคล้องกับน้องสาวฝาแฝดผู้เสียชีวิตที่ยืนยันว่าพี่สาวและอดีตผู้ใหญ่บ้านไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ซึ่งพี่สาวมีครอบครัวอยู่แล้ว
ก่อนเสียชีวิตได้ส่งจดหมายอำลา บอกว่าขอโทษเรื่องที่ทำให้พ่อแม่อับอาย
หากชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดเป็นคู่ฝาแฝดกันอีก
และคำสุดท้ายที่ฝากบอกน้องสาวคือขอให้เอาตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้
พร้อมเผยว่าหลังเกิดเหตุมีมือมืดมาขอแอดเฟซบุ๊ก
พร้อมยื่นข้อเสนอจ่ายเงินให้เดือนละ สามหมื่น บาท
เพื่อให้คดีนี้จบแต่เธอได้ปฏิเสธไป
เมื่อหลักฐานการเอาผิดพร้อมทุกองค์ประกอบ
ล่าสุดสารอนุมัติหมายจับอดีตผู้ใหญ่บ้านรายนี้แล้ว
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวไปดำเนินคดี
โดยตำรวจยืนยันว่าจะได้ตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านหื่นเร็วๆนี้อย่างแน่นอน
ส่วนร่างอันไร้วิญญาณของสาวม้งผู้เคราะห์ร้ายญาติ
ได้รับร่างจากโรงพยาบาลลำปางไปประกอบพิธี
โดยนำชุดประจำเผ่ามาสวมใส่ให้ศพ
ก่อนนำร่างไปประกอบพิธีของชาวมงค์ที่จังหวัดลำปาง
เพื่อนำร่างอันไร้วิญญาณของเธอสู่สวงสวรรค์ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน